ออกมาเป็นบวกกับทางประเทศไทยนะคะ
ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ตั้งโต๊ะแถลงถึงท่าทีของฝ่ายไทย
หลังจากนี้รวมถึงมาตรการหลังจากนี้

ด้วยมีการแถลงอย่างสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะ
มาจากกระทรวงคมนาคมค่ะเชิญค่ะ
เป็นไปตามกระทรวงคมนาคมและก็หน่วยงานที่สังกัด
ประกาศผลการตรวจสอบมาตรฐานการบินของของไทยมาเป็นในทิศทางบวกนะครับ
ซึ่งจะส่งผลให้สายการบินของไทยนั้นสามารถยังบินไปยังยุโรปได้ตามปกติ
เมื่อช่วงเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้มีการเปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ประกาศผลการตรวจสอบมาตรฐานการกำกับดูแลและการตรวจสอบสายการบินที่ได้มีการประกาศล่าสุด
โดยไม่ ของไทยถูกจัดอยู่ในกลุ่มแบนลิสต์หรือไม่อนุญาตให้ทำการบินเข้ายุโรปได้ครับ
คือหนึ่งไม่ห้าม ไทยทำการบินไปยังยุโรป
หากในอนาคตมีความจำเป็นในการคุ้มครองผู้
อาจจะมีการปรับสายการบินของไทยเข้าไปอยู่ในกลุ่มแบนลิสต์ได้ครับ
ระยะต่อจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันทำงานสามข้อ
กพทจะมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาเอส
สอง สร้างความเข้มแข็งของกพท.
โดยเฉพาะการสร้างบุคลากรทั้งในเรื่องการตรวจสอบและสร้างกฎกติกา
ภัย และพร้อมให้การสนับสนุนกพทและสายการบินในประเทศ พัฒนาอุตสาหกรรมการบิน ทั้งนี้พร้อมตั้งเป้าหมายให้การบินไทยมีมาตรฐานความปลอดภัยระดับ S หรือระดับสูงสุดของโลกในระยะต่อไปครับ สำหรับ ข้อบกพร่องอย่างมีนัย
ขอบคุณคุณขวัญโมชาด้วยนะคะคุณ